มาฟินกันต่อนะคะคลับนี้ข่าวนี้นะคะ ตั้งใจจัดมาให้นูเชสนะคะ แฟนคลับคุณเป๊กผลิตโชคเลย
สำหรับคอนเสิร์ตนั่งเล่นสีนะคะที่เพิ่งผ่านพ้นไปที่เขาใหญ่
ค่ะเขาบอกว่ามีศิลปินมากมายค่ะนี่มีนาโพลีแคทนะคะมีรูมเทอร์ตี้ไนน์
ค่ะแล้วก็โอ้โหมีคุณป๊อปมีคุณโอ๊ตคนแน่นเขาใหญ่เลยค่ะ
แต่ว่าที่ฟินสุดค่ะก็เป็นช็อตที่นี่แหละค่ะโอ้โหคุณเป๊กผลิตโชคกับคุณดาเอโดฟิน
ท้ายที่สุดนะคะก็มีช็อตที่แบบจุ๊บมือจุ๊บเหม่ง โหแฟน ค่ะ อะไร

กรี๊ดกันสนั่นนะคุณผู้ชมแล้วคือจะบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้คุณเป๊กแบบจัดเต็มมาก
เอาเพลงเก่าเพลงใหม่มาโหแฟนคลับเดี๋ยวฟินกันเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูช็อตนี้เรียกเสียงปี๊ดกันเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าเราต้องคบกันแบบไหนค่ะไปชมเลยค่ะช็อตเด็ดช็อตดังช็อตนี้ค่ะ
ค่ะดูกันแล้วนะคะแฟนคลับนูเชสก็ช่วยแชร์กันด้วยนะคะ
แล้วก็ติดตามดูได้กับเป๊กผลิตโชคกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ